เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของการจะนำน้องออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้
ก็อาจจะต้องผ่านเรื่องของการฝึกดำน้ำ
ทีนี้เราก็อยากรู้วิธีในการฝึกดำน้ำ
โดยเฉพาะการแข่งกับเวลาด้วยนะ
ว่าเราจะสามารถฝึกเด็กให้ดำน้ำได้จริงหรือเปล่า
แล้วก็ในสภาพภายในถ้ำที่มันมีอุปสรรคต่างมากมาย
เราเลยต่อสายพูดคุยกับครูตุ๊ก
ครูสอนดำน้ำนะครับจากชมรมดำน้ำโคราชนะฮะ

สวัสดีครับ คุณสุดสกุลครับ คุณอารยาครับ

ตุ๊กฮะเป็นไปได้ไหมฮะที่จะสอนทั้งสิบสามคนดำน้ำ
แล้วก็สถานที่ฝึกสอนกลายเป็นในถ้ำ
เผชิญกับสถานที่จริงแบบนั้นนะครับ

ผมขออนุญาตพูดในนามของที่ว่าเป็นครูสอนดำน้ำนะครับ
แล้วก็พูดในลักษณะของคนที่มีประสบการณ์พอสมควรนะครับ

คือการสอนดำน้ำในถ้ำเนี่ยในครั้งนี้
จากการที่ติดตามข่าวทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็ในแอ่งน้ำในห้องที่น้องอยู่ตอนนี้
มันก็มีพื้นที่ที่สอนได้นะครับ
ภายในระยะเวลาหนึ่งถึงสองวันสอนได้แน่นอนครับ

คือต้องสอนในระดับน้ำมันความลึกเท่าไหร่ฮะ
หรือว่าต้องใช้พื้นที่อะไรยังไงบ้างครับ

ในการสอนเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ย
เด็กจะต้องยืนถึงก่อนนะครับ
แล้วก็สามารถนั่งคุกเข่าลงไปให้น้ำท่วมหัวตัวเองได้

เพราะต้องฝึกการหายใจในเบื้องต้น

ทีนี้อุปกรณ์ที่จะใช้ในการสำหรับในการปกป้องหน้าตัวเองเนี่ย

กับเต็มหน้าก็คือว่าปิดทั้งหน้าเราเลย

ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าปิดครึ่งหน้าเนี่ย

เพราะว่าจะหายใจเข้าทางปากแล้วก็ออกจมูก

ยากกว่าหน้ากากเต็มหน้าถูกต้องไหมคะ?

แต่หน้ากากเต็มหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นการหายใจปกติ

ก็คือว่าการเคลียร์หู

เราเรานั่งลงไปแล้วเนี่ยในสระว่ายน้ำ
อะไรก็ตามแต่เนี่ยเกิดอาการเจ็บหู

การเคลียร์หูนี่คือทำยังไงสามารถอธิบายได้ไหมคะ

แต่ทีนี้ไอ้แรงกดของน้ำเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
รูปร่างแต่ละคนความแข็งแรงแต่ละคนไม่เท่ากัน

บางคนลงไปสองเมตรสามเมตรยังไม่เจ็บเลย

วิธีการง่ายๆคือว่านะครับบีบจมูก

ลมมันก็จะไปดันที่ช่องหูสองข้าง

ที่เขาเก่ง ๆคน เก่งๆเขาก็แค่ขยับกรามกลืนน้ำลายพวกเนี้ย ครับอะฮะ เออ

ครูตุ๊กคะทีนี้ถ้าเกิดเด็กอะ
เขาไม่มีพื้นฐานเรื่องของการว่ายน้ำการดำน้ำเลย
ตรงนี้เราจะต้องมาเริ่มใหม่แค่ไหนยังไงอะคะ
คือจากประสบการณ์ที่ผมสอนมานะครับ
อันดับแรกเลยก็คือเรื่องการหายใจก่อน

อันดับที่สองคือเรื่องการเคลียร์หู
สองอย่างนี้สองสำคัญมากเลยครับ
ถ้าเป็นหน้ากากเต็มหน้าคุณก็ต้องเคลียร์หูให้เป็นด้วย

ครูตุ๊กครับทุกทีเราฝึกสอนดำน้ำกัน
เราอาจจะอยู่ในสระว่ายน้ำหรือว่า

แต่คราวนี้ถ้าอยู่ในถ้ำด้วย
อุปสรรคต่างที่ครูตุ๊กมองว่าอุปสรรคที่อยู่ในถ้ำเนี่ย
มันจะส่งผลไหมฮะ?
ส่งผลแน่นอนครับก็คือจากอย่างที่อย่างที่เรียนไปนะครับว่า
ว่าหนึ่งก็คือน้ำขุ่น น้ำมีกระแส
น้ำขุ่นเนี่ยเรามองไม่เห็นแล้วมือตัวเองเนี่ยเราก็มองไม่เห็น
ตอนนี้ระยะการมองเห็นของน้ำณเวลานี้นะครับก็ห่างห่างกันแค่ประมาณสองฟุต
ก็คือประมาณหกสิบเซนนั่นเองครับนะครับ
ทีนี้เรามองไม่เห็นเราจะมองไม่เห็นเด็ก
ว่าตอนที่เราฝึกสอนเนี่ยเด็กเนี่ยมีอาการตื่นตกใจไหม

เราไม่เห็นหน้าเขาเราไม่เห็นตาเขาไงครับ

ที่ห่วงก็คือว่าการออกอาจจะออกไปยังไง
เพราะตอนเข้ายังต้องมุดเข้ามาเลย
ใช่ไหมฮะ มนุษย์กบที่ทำงานอยู่เนี่ยจะต้องมุดต้องถอดแท้งดำน้ำออกจากตัว ใช่
แล้วก็มุดตัวเองเข้าไปก่อน แล้วค่อยดึงแท้งกลับเข้ามา
ซึ่งระยะทางตรงนั้นมันยาวประมาณกี่เมตรผมจำไม่ได้ครับ
ครับ คือแล้วมันเป็นปัจจัยที่อาจจะควบคุมไม่ได้นะ
ความขุ่นแล้วก็เรื่องของกระแสน้ำเนี่ยเนอะ
ใช่ครับความขุนเนี่ยความขุนในตอนนี้ผมไม่ห่วง
ผมมั่นใจมนุษย์กบของเราอยู่แล้วว่าทหารเรือพวกทหารเรือเขาเก่งนะ
ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับแต่ประเด็นที่เป็นห่วงและผมก็เชื่อว่าเชื่อว่า
ทหารเรือเขาห่วงเหมือนกันว่าอีตอนออกนั้นมันจะออกยังไง
เพราะว่ามันจะต้องถอดแท้งออกแล้วเด็กจะต้องคานลงรูไปทีละคนทีละคนเนี่ยครับ

มันจะต้องใช้ระยะทางรูที่ต้องมุดไปเนี่ยประมาณ สามสี่ เมตรเนี่ยครับ ค่ะ

ถึงแม้ว่าที่บอกว่ามีหน่วยซิลประกบเด็กหน้าหลัง
ถ้าเกิดว่าอุปสรรคมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาพภายในถ้ำ
คือการมุดเนี่ยการมุดเนี่ยช่วงมุดนะเนอะ
ใช่ค่ะคือต่อให้มีหน่วยซิลประกบหน้าหลัง

ถึงรูตรงนี้ครับมันมุดสามสี่คนไม่ได้
ในใน ครั้งเดียวสาม สี่คนไม่ได้มุด ได้ทีละคนเนี่ยครับ อืมครับเอ อืม ค่ะ

มุติว่าทีละคนมันก็เหมือนกับว่าอ่าส่งพี่ทหารเรือออกไปก่อนหนึ่งคน
ใช่ไหมฮะก็ต้องส่งเด็กตามไปทีหลัง
และสายอากาศนั้นสายอากาศเด็กมันยาวไม่พอครับ
มันต้องใช้สายอากาศที่ยาวพิเศษห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรเลยนะครับ
ครับ ถูกไหมครับแล้วระหว่างที่เด็กมันดำไปคนเดียวเนี่ย
จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่ทราบจริง
นักดำน้ำจากต่างประเทศเขาก็ให้ความเห็นคล้ายครูเนอะ
บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย
มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากในการปฏิบัติภารกิจนี้นะฮะ

แต่ว่าเราทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทีม
แล้วก็ต้องดูปัจจัยแวดล้อมอื่นด้วยนะครูตุ๊ก
เรื่องของการประบายน้ำการสูบน้ำออก
การปรับพื้นที่ภายในถ้ำเนี่ยนะครับ

ครับ ผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณตุ๊กครับอืมค่ะ
ก็นี่แหละครับพูดถึงเรื่องของการฟันฝ่าอุปสรรคนะครับ
คือสอนน้องน่าจะสอนได้
คือพื้นที่ตรงนั้นมันน่าจะเพียงพอโอเคแหละ

สองอย่างที่ต้องสอนเด็กคือหนึ่งเรื่องของการหายใจ

แต่หลังจากนั้นต้องดูเรื่องอุปสรรคด้วย
จะตื่นกลัวไหมสภาพของถ้ำระดับน้ำจะเป็นยังไงด้วยนะคะ
ถึงได้บอกว่าเราไปหาเจอแล้วภายในระยะเวลาเก้าวัน

ก็ต้องดูว่าจะใช้ระยะเวลาอีกเท่าไหร่นะครับ